คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ระหว่างครูปีชากับหมวดจรูน
ยังมีต่อนะคุณเขียนมาสอน ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว ใช่ค่ะ
เรื่องการแจ้งความเท็จนะฮะอะไรพวกนี้นะครับ
นายตำรวจใหญ่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องยุ่งเหยิงกับสำนวนคดี

เพราะว่าผู้ที่กำลังจะถูกดำเนินคดีรายต่อไป
คือกลุ่มของพยานที่ไปให้การเท็จนะฮะ
โดยพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ตอนนี้กำลังขยายผลเพื่อจะออกหมายจับ
ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นคดีปัญหาอยู่ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
โดยพนักงานสอบสวนกำลังเร่งตรวจสอบคำให้การพยานแต่ละราย
เพื่อพิจารณาว่าพยานรายใดบ้างที่ให้การเท็จไว้
โดยจะเร่งทำให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้
เท่ากับว่าผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุ

คือครูปรีชากับนางสาวรัตนาพรหรือว่าเจ๊บ้าบิน
คนที่ขายสลากให้กับครูปรีชาที่อ้างว่านะครับ
ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่กำลังพิจารณาจะออกหมายจับ
เป็นกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่เกิดเหตุแล้วให้การเท็จ
และกลุ่มที่สามคือกลุ่มกองเชียร์
กลุ่มกองเชียร์โดนด้วยคุณเข็มมาสอน
ท่านทิติราชบอกว่ากลุ่มกองเชียร์ก็อย่างเช่นคนที่อ้างว่า
จะขอแบ่งซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าเขาไม่แบ่งให้
คนที่อ้างว่าเห็นเลขในกระเป๋าเสื้อครูปรีชา
รวมถึงคนที่ออกมาเคลื่อนไหวให้สัมภาษณ์ไปในทิศทางต่าง
จนทำให้เกิดความสับสนในสังคม
ซึ่งจะต้องคัดแยกว่าใครบ้างที่เข้าข่ายให้การเท็จ
หรือจะเข้าข่ายผิดกฎหมายอื่นอีก

ส่วนการพิจารณานะครับทางตำรวจบอกว่า
ก็จะยึดตามคำให้การของพยานเดิม
ประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งจากข้อมูลคำให้การพยานที่มีอยู่
ส่วนใหญ่ให้การว่าเป็นเรื่องที่จดจำได้
ไม่มีหลักฐานใดมารองรับคำให้การ
จำได้ไหมที่ตำรวจเคยบอกว่าให้โอกาสแล้วนะ

ถ้าไม่พูดใหม่ก็ยึดคำให้การเดิมนะ
สำหรับการดำเนินคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้นะครับ
ทางตำรวจสอบสวนกลางก็จะให้พนักงานสอบสวน
ไปร้องทุกข์กับทางตำรวจปปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อให้ตำรวจปปดำเนินคดีต่อ

เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปนะครับ

ผู้บังคับการกองปราบรามเปิดเผยว่า
การออกหมายจับผู้ต้องหาที่เหลือตอนนี้

และพันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่ม
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานกลับมาว่าจะออกหมายจับใครบ้าง
ส่วนการออกหมายจับที่เหลือนั้น